ถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องของรสชาติอาหารอันกลมกล่อมของอาหารไทย
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกนั้นติดใจกันนะคะ
ซึ่งใช้รุกตลาดยุโรปเนี่ยนะคะ ก็เชื่อว่า
คงรสชาติไทยแท้ด้วยการใช้วัตถุดิบดั้งเดิมให้ได้มากที่สุด
ก็จะเป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวนั้นสนใจมาลิ้มรสอาหารไทย
และจะเดินทางตามไปชิมมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยด้วยนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณสรัญญาคงอยู่ค่ะ
หลังกระทะร้อนใส่หอมแดงลงเจียวผัดกับไข่ฟองโต
ใส่เครื่องปรุงรสตามด้วยเส้นและวัตถุดิบนานาชนิด
ซอสผัดไทยสูตรพิเศษของทางร้าน
ลุกเคล้าให้เข้ากันกับถั่วงอก
จะแต่งจานอีกนิดด้วยไก่ย่างและกุ้งเผาตัวโต
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูคิงผัดไทย
ด้วยรสชาติที่กลมของซอสสูตรพิเศษ

ที่เหนียวหนึบกำลังดีเต็มอิ่มด้วยเครื่องแบบจัดเต็ม
ทำให้เมนูนี้ได้รับความนิยม จากนักท่องเที่ยวนานาชาติเราน่าจะเป็นคนเอเชีย
อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตก็คือเมี่ยงคำ
เพราะนอกจากรสชาติของน้ำเมี่ยงคำจะถูกปากแล้ว
ยังถือเป็นเมนูที่นักท่องเที่ยวจะได้ใช้เวลาช่วงรับประทานอาหาร
ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยค่ะ
เราก็ จับแล้วก็เลือกเฉพาะตัวที่เราสามารถที่จะนำออกมา
Present ได้มากกว่า นะฮะก็
ให้เป็นอาหารไทยจริงและแท้
อย่างเช่นจะเห็นว่าเมี่ยงคำเนี่ยเรามีครบเครื่องครบเลย
ไม่มีขาดเลยสักอย่างนะครับ
แล้วผัดไทยผัดไทยก็ครบทุกอย่าง

เพราะว่าเราเราจะไม่แปลงอาหาร
เราไม่แปลงอาหารเราจะทำอาหารให้เป็นอาหารไทย
นักท่องเที่ยวในต่างประเทศที่ชื่นชอบอาหารไทย
ส่วนใหญ่ยังคงเป็นกลุ่มเอเชีย

ส่วนชาวฝรั่งเศสอิตาลีและชาวสหราชอาณาจักรเอง
ยังคงมีเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้น
บางท่านเนี่ยไปแล้วแล้วจดจำความเป็นไทย
อยากจะกลับมาได้รสชาติความเป็นไทยความเผ็ด
แล้วก็รสชาติอร่อยอย่างนั้นอีกครั้งก็มาหาเรา
และอีกกลุ่มหนึ่งที่ ที่เราขายได้
แล้วก็นำเสนอได้คือกลุ่มที่กำลังจะไป
คือเขาอยากรู้ว่าอาหารไทยเป็นยังไง
เขาจะได้ปรับตัวเขาได้เขาก็มาชิม
ถ้าไปเมืองไทยก็จะเห็นว่าเราเราจะเห็นอาหารที่ขายอยู่ตามท้องถนนในตลาด
ผัดกันเดี๋ยวนั้นให้เห็นเดี๋ยวนั้น
แล้วก็มีควันไฟหอมออกมา
สิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยเรากำลัง เรากำลังทำให้ลูกค้าได้เห็น

ซึ่งสามารถมองเห็นคนทำอาหารได้เลย
การคงรสชาติและใช้วัตถุดิบตามสูตรดั้งเดิมของอาหารไทย
เพราะนอกจากจะเป็นการรักษาเอกลักษณ์ของอาหารไทยแล้ว
ยังเชื่อว่าจะเป็นจุดขายที่ทำให้นักท่องเที่ยวในต่างประเทศติดใจ
จนต้องแพ็คกระเป๋าบินไปประเทศไทยเพื่อลองลิ้มชิมรสกันถึงถิ่น
ค่ะ ด้วยรสชาติอาหารและเอกลักษณ์แบบนี้ค่ะจะช่วยดึงดูดให้เขาไปเที่ยวบ้านเราได้มากน้อยแค่ไหน
ว่าไม่ยากเลยฮะอาหารไทยมีเสน่ห์อยู่แล้วครับ
ในเรื่องของวัตถุดิบต่างในเรื่องของอินเกรียนที่
แล้วก็ herb ต่างๆที่เรามีเนี่ยเราสู้สู้ได้เลยสู้ได้เสมอ
เพียงแต่ว่าการนำเสนอของเราอาจจะน้อยไปนิดนึงเท่านั้นเอง
แล้วก็บางทีอาจจะเกิดการดัดแปลง
ทีนี้อยากจะอยากจะเรียนทุกท่านนะครับถ้าถ้าเป็นไปได้
อาหารไทยเราอย่าดัดแปลงฮะ
พยายามคงความเป็นไทยของเราไว้ นั่นคือจุดเด่นของเราครับ
เป็นแบรนด์หลักในการลุกตลาดยุโรป
โดยตั้งเป้าหมายจะเปิดร้านอาหารไทยในสหราชอาณาจักร
ให้ครบ สิบห้าถึงยี่สิบ สาขาภายใน ห้า ปี
จากปัจจุบันที่มีแพททาอยู่ หก สาขา สุดา หนึ่ง สาขา
และกำลังมองหาโอกาสขยายพัฒนาในประเทศอื่นที่มีสาขาอยู่เดิม
เช่น จีน สิงคโปร์ ออสเตรีย และสวิตเซอร์แลนด์
สรัญญาคงอยู่ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน